ไปดูเรื่องนี้ดีกว่าขอเปลี่ยนอารมณ์นิดนึง

เป็นพิธีกรรมโบราณของคนทางภาคใต้นะคะ
พิธีกรรมนี้คุณชนะก็ต้องไปเขาคือพิธีกรรมแห่ลงศพ
อุ้ย

แล้วนี่ดิฉันก็ไม่เคยเห็นนะเลยอยากเล่าสู่กันฟัง
พิธีกรรมที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าพิธีกรรมแห่โลงศพนะคะ
เป็นพิธีกรรมโบราณของคนทางภาคใต้ค่ะ
ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้เขาถูกจัดขึ้นที่วัดศรีหยังนะคะ
อยู่ที่ตำบลบ่อตรุอำเภอระโนธจังหวัดสงขลา
พิธีกรรมโบราณนี้สืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้ว
ถ้าหากว่าคนที่เรารักหรือญาติพี่น้องเสียชีวิตในบ้านนะ
จะนำร่างของผู้เสียชีวิตบรรจุโลง
แล้วจะนิมนต์พระสี่รูปมาทำพิธีเชิญร่างและวิญญาณ
หลังจากนั้นก็จะนำโลงเนี่ยค่ะแห่ขึ้นแคร่ไม้ไผ่ค่ะ
โดยจะมีพระคุณเห็นไหมฮะพระยืนประกอบอยู่ทั้งสี่ด้านสี่มุมของโรงศพเลย
แล้วจะให้ลูกหลานญาติมิตรที่รู้จักทำการยกหรือแห่ค่ะ
แห่ลงศพนี้ไปจนถึงวัดจากที่บ้านไปถึงวัด
สาเหตุที่ทำแบบนี้เพื่ออะไร
เป็นการบอกว่าให้ผู้ที่ล่วงลับได้รับรู้ว่าต่อให้คุณตายไปคุณก็จะไม่เดียวดาย
มีญาติพี่น้องรับรู้และอยู่เคียงข้างคุณ
แล้วยังเป็นการส่งร่างผู้เสียชีวิตจนถึงวัดอีกด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้จะทำให้ผู้ตายรู้สึกหมดห่วงไม่กังวลไม่มีห่วง
แล้วก็ไปสู่พบภูมิอย่างสงบสุขนั่นเองนะคะ
เป็นเรื่องราวของความเชื่อ ค่ะใช่ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะคุณ โอ้ผมผมไม่เคยห่วงอะไรอยู่แล้วครับ
คุณไปให้สบายเลยนะคะ
ดีแล้วผมจะได้ไปสบายนะอย่าลืมจัดพิธีแบบนี้ให้ผมแล้วกัน